ท่านผู้ชมครับช่วงเดือนเมษายนของทุกปีก็เป็นช่วงของการคัดเลือกทหารกองเกินหรือว่าการเกณฑ์ทหารหน้าที่ของลูกผู้ชายไทยทุกคน ค่ะ
ก็แน่นอนว่าก็ต้องมีทั้งผู้ที่ได้เป็นไม่ได้เป็น ผิดหวังสมหวังอะไรก็ว่ากันไป ปะปนกันไปสีสันนี่ก็มี
เยอะค่ะ สาวประเภทสองบ้างอะไรบ้างนะคะ ใช่ไหม
เป็นสีสันที่แบบน่าดูมาก
แต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้มีอยู่กรณีหนึ่งที่เขาแชร์กันเยอะในโลกออนไลน์นะครับ
เพราะว่ามีสาวประเภทสองคนหนึ่งคนนี้ ไปคัดเลือกทหารกองเกินเหมือนกันไปเกณฑ์ทหารเหมือนกันนะครับ
ปรากฏว่า เธอเนี่ย ไม่ต้องเป็นทหารเนื่องจากลักษณะแบบนี้ตามกฎหมายแล้วก็จะได้รับการยกเว้นเป็นกลุ่มเพศภาวะไม่ตรงกับเพศกำเนิด
อะไรประมาณอย่างเนี้ยแล้วนี่โอ้โหอย่างนี้สงสัยจะแบบอ่าผ่าตัดแปลงเพศเสริมหน้าอกมาแล้วด้วย ค่ะ
เดี๋ยวลองดูภาพของน้องเขาอีกทีหนึ่งนะฮะจะเห็นว่ามีหน้าอกเลย
ใช่ใช่เลยยังมองอยู่ว่าเป็นเอ๊ะเหมือนแบบใช่ไหม
เหมือนทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกจริงหรือเปล่าหรือยังไงเพราะเห็นเป็นเนินหน้าอกนะ
ผมยงผมยาวเลยคือบางคนเขาก็มาเป็นลักษณะยังไม่ได้แปลงเพศไม่ได้เสริมหน้าอกอะไรก็มี
เสริมหน้าอกแล้วยังไม่ได้ผ่าตัดแปลงเพศก็มีแต่เอาเป็นว่าคนนี้คือลักษณะแบบนี้คือยังไงก็คงเกณฑ์ทหารไม่ได้นั่นแหละ
โดยโพสต์ถึงเรื่องราวการไปเกณฑ์ทหารที่สวมชุดไปเนี่ย
ตกลงแล้วเป็นชุดซิลิโคนหน้าอกนะไม่ใช่หน้าอกจริง
เขามีชุดชุดที่เป็นซิลิโคนใช่ไหมคุณเขียนมาสอน
เหมือนเวลาถ่ายหนังคุณภาคภูมิเหมือนใส่แบบเป็นชุดแล้วเป็นแบบนิ่ม
นิ่มอะ แล้วก็เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนอะไรได้เนี่ย
เนี่ยเขาบอกให้สังเกตตรงคอเห็นไหมสี อ่าเป็นชุดสวมขึ้นมาเลย เป็นชุด
สีเนื้อเหมือนเป็นเนื้อหนังของเรานี่แหละแต่ความจริงแล้วมันคือซิลิโคน
ให้ดูว่ามีหน้าอกใส่อันนี้ไปเกณฑ์ทหาร
เจ้าตัวได้โพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความบอกว่า
ยูฮูถ้าขนาดนี้แล้วไม่ผ่านก็ไม่รู้จะว่ายังไง
กลับบ้านจ้าจุ๊บจุ๊บอืมโอ้โหทีนี้คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่สิ
ค่ะไปขุดคุยไปตามเรื่องราวของน้องคนนี้
ปรากฏว่าถูกขุดมาทั้งภาพทั้งคลิป บอกว่า ปกติแล้วเนี่ย
คนโพสต์เนี่ยเขาก็เป็นผู้ชายตามปกตินี่แหละไม่ได้มีหน้าอกเห็นไหม
เรียบเลยอืมไม่ได้เสริมหน้าอกอะไรเลยนะแล้วหน้าอกปลอมเนี่ย
ก็มีการโพสต์ตอบจากเพื่อนอะไรประมาณนี้ไงบอกว่า
เขาโพสต์ตอบเพื่อนว่าซื้อหน้าอกปลอมมาจากจีนอ่า
คือซื้อมาเพื่อเตรียมเอามาเกณฑ์ทหารให้รอดพ้นจากการเป็นทหารนะครับ
มีช่างแต่งหน้าอีกคนนึงก็โพสต์ภาพพร้อมกับข้อความบอกว่า
มีชายคนนึงมาร้องขอจ้างให้แต่งหน้าอะไรพวกนี้ก็มี ค่ะ
แต่นั่นเป็นอีกเคสหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับแต่ว่าเคสตรงเนี้ยนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากเป็นข่าวขึ้นมาถูกวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมา คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี ก็ติดต่อไปยังผู้ชายคนนี้ที่ โพสต์ภาพแต่งกายเป็นผู้หญิง
ใส่ชุดซิลิโคนให้เหมือนมีหน้าอกแล้วไปเกณฑ์ทหารเพื่อให้รอด
ซึ่งก็รอดจริงจริงนะครับ เจ้าตัวเนี่ยจะชี้แจงหน่อยไหม
หลังจากตกเป็นกระแสดราม่า ซึ่งเจ้าตัวเขายืนยันกับคุณกิติศักดิ์เนี่ย
จากข้อความสนทนาทางไลน์บอกว่าเขายืนยันว่าเขาไม่ใช่ผู้ชายแท้
ตามที่สังคมคิดนะ เพราะตอนนี้สังคมกำลังคิดว่าเขาคือผู้ชาย
ค่ะแต่ไปซื้อชุดซิลิโคนมาใส่เพื่อจะปลอมตัวเป็นสาวประเภทสอง
ที่มีหน้าอกเขายืนยันว่าเขาเป็นไม่ใช่ผู้ชายแท้
มีจิตใจเป็นผู้หญิงอ่าทีมข่าวเราก็เลยเอาถ้าอย่างงั้นขอ
นัดสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมจะได้ชี้แจงข้อเท็จจริง
ไม่ให้สังคมเข้าใจผิดแต่ว่าน้องเขาไม่ได้ตอบอะไรมาอีกนะครับ
แต่เมื่อสอบถามไปยังเจ้าของคลินิกเสริมความงามที่น้องคนนี้เคยทำงานด้วย
เขาบอกว่าผู้ชายคนนี้เคยทำงานอยู่ที่พัทยายืนยันว่ามีนิสัยตุ้งติ้ง
ชอบเพศเดียวกัน แต่แต่งตัวแบบผู้ชายและไม่ได้มีหน้าอกเหมือนผู้หญิง
เมื่อก่อนจะเอาลูกค้ามาส่งให้ที่ร้านของเขาช่วยเสริมความงามให้เป็นประจำ
แต่ช่วงหลังมีปัญหาเรื่องการเงินมีปัญหากับแฟนหนุ่มอะไรพวกนี้
ก็เลยขาดการติดต่อกันไปอืมแต่มันก็เท่ากับว่าปลอมตัวไปเกณฑหารหรือเปล่า
ใช่ เรื่องของช่างแต่งหน้าค่ะ ใช่ไหม อ่า
ที่บอกว่าช่างแต่งหน้าออกมาแฉว่ามีผู้ชายแท้มาให้แต่งหญิงให้
จะได้รอดจากการเกณฑ์ทหารเนี่ยนะครับทีมข่าวไปถามจากคุณเอมายเด
เป็นช่างแต่งหน้าที่โพสต์ถึงเรื่องนี้นะคะครับเธอบอกว่ารับแต่งหน้ามาสิบกว่าปีแล้ว
ก็มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงทั้งสาวประเภทสองมาจ้างให้แต่งหน้า สองเมษายนที่ผ่านมามีคนติดต่อเข้ามา
ให้เธอแต่งหน้าให้จากหน้าผู้ชายให้เปลี่ยนเป็นผู้หญิงอืม
เธอก็เลยสอบถามรายละเอียดได้รับคำตอบมาว่าจะไปเกณฑ์ทหารอืม
เธอบอกมีคนติดต่อไปแบบนี้จริงจริงแต่เธอไม่ได้แต่งให้นะครับ
เธอปฏิเสธไปเพราะคิดว่ามันไม่สมควรถ้าถูกจับได้เธอเองก็จะมีความผิดไปด้วย
ไม่อยากรับอะแล้วถ้าเกิดพี่รับขึ้นมาพี่ก็กลัวตรงนี้อีกว่า
แล้วถ้าเขาจับติดล่ะว่าไอ้เนี่ยมันเป็นผู้ชายแล้วพี่จะเป็นยังไง
พี่จะต้องเข้าคุกไหมพี่จะต้องแบบว่าถูกดำเนินการทางกฎหมายไหม
พี่ก็กลัวสิพี่ก็กลัวพี่ก็คิดมากตามภาษาพี่พี่ก็แบบไม่เอาดีกว่า
พี่ไม่รู้ว่าเขามีความคิดยังไงถึงเขาทำแบบนั้นเขามีจุดประสงค์อะไร
แต่พี่ว่าไปเลือกทหารเถอะมันไม่ได้มีอะไรเลวร้ายมากมายถึงขนาดนั้นหรอก
เพราะว่าสาวประเภทสองที่เขาแบบว่าเป็นสาวประเภทสองจริงเขายังไปเลือกเลย
แล้วการที่น้องมาทำแบบนี้แล้วพอถูกจับติดถูกจับได้อะ
มันทำให้สาวประเภทสองคนอื่นเขาอยู่ยากเขาลำบากยิ่งกว่าเดิม
ในการที่จะไปเกณฑ์อาหารแต่ละปี อืมแต่อันนี้คือกรณีผู้ชายแท้ใช่ไหม ค่ะ
แต่อยากให้แต่งหน้าให้ดูเป็นผู้หญิงเป็นสาวประเภทสองใช่ไหม
แต่นี่เขาบอกเขาเป็นชายรักชายแต่ไม่ได้เป็นลักษณะของการแต่งผู้หญิงไง
มันก็เลยไม่รู้ยังไง อยากให้เหมือนมากขึ้น
อยากให้ตรงกับข้อที่เขาจะกำหนดเอาไว้ว่าไม่ต้องเกณฑหารมาก
ใช่เพราะว่าคำว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดเนี่ย
รายละเอียดมันอาจจะต้องมีมากกว่าการที่เราเป็นชายชายรักชายไง
ถ้าเกิดรูปร่างคุณยังเป็นชายอยู่เนี่ยคุณก็ยังควรจะเกณฑหารได้นึกออกมา
มูลนิธิเครือข่ายเพื่อนกระเทยเพื่อสิทธิมนุษยชนก็เลยมีมุมมองเรื่องนี้นะคะ
ก็ให้ข้อมูลไว้น่าสนใจคุณเจษดาแต้สมบัติผู้มนุยการมูลนิธิบอกว่า
อยากเรียกร้องไปยังภาคสังคมรวมถึงภาครัฐว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่ต้องลุกขึ้นมาว่า
เกณฑ์ทหารต้องมาจากความสมัครใจซึ่งจะเกิดจากซึ่งจะทำให้เกิดผลดี
ดีกว่าการเกณฑ์ทหารแบบจำใจอะแบบมีความจำเป็นว่าจะต้องเกณฑ์ทหารอะไรแบบ
เนี้ยแล้วก็บอกว่าการลงพื้นที่ตรวจดูสถานที่ตรวจเลือกเนี่ยนะคะ
ก็มีการละเมิดสิทธิของสาวประเภทสองอยู่เหมือนกันเช่นบังคับให้ปัสสาวะ ต่อหน้า
ทั้งที่ไม่ควรทำควรให้ไปปัสสาวะในห้องน้ำผู้หญิงน่าจะดีกว่า
รวมถึงการจับอวัยวะเพศเพื่อตรวจดูว่าเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิดจริงหรือเปล่า
อะไรแบบนี้ก็ไม่ควรทำควรยกเลิกตรงนี้ไป
แล้วก็บอกว่าแบบเราต้องการออกแบบสังคมยังไงนะคะเราอยากจะให้เกิดการเอ่อ
สมัครใจในการเป็นทหารเพื่อที่จะส่งผลดีต่อกระทรวงกราโหมเอง
ที่จะมีทหารที่มีคุณภาพที่เรากังวลมากในปีนี้เลยนะคะ
ที่เราลงสังเกตการณ์ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงปัจจุบันวันที่สามเมษาเองเนี่ย
กังวลในเรื่องของการตรวจปัสสาวะค่ะเพราะเราพบว่าในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ย
มีการตรวจปัสสาวะของผู้ที่เข้าสู่กระบวนการการเกณฑ์ทหาร แล้วในกรณีของน้องสาวประเภทสองเนี่ย
ปีที่แล้วเนี่ยเราได้รับการรายงานมาว่าน้องสาวประเภทสองเนี่ย
ถูกบังคับให้เข้าห้องน้ำชายถูกบังคับให้ยืนปัสสาวะนะคะ
หน้าเจ้าหน้าที่และบางคนเนี่ยถูกคุกคามทางเพศ
ถูกจับอวัยวะเพศด้วยนะคะเราไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
อืมแต่ว่าคือในสังคมเนี่ยอันนี้คนละเรื่องนะ
เรื่องความหลากหลายทางเพศในสังคมเราไม่ได้ปิดกั้นอะไรอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าการเกณฑ์ทหารเนี่ยมันก็ต้องเหมาะสมกับสภาพในการที่จะไปฝึก
อะไรพวกเนี้ยนะครับ ทางกองทัพนะครับ
พันเอกหญิงสุริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบกบอกว่า
หลักเกณฑ์การตรวจเลือก โดยเฉพาะผู้ที่สภาพร่างกายจิตใจไม่เป็นชายสมบูรณ์แบบ
และไม่เหมาะกับการเป็นทหาร
ทหารจะจัดให้มีสถานที่เฉพาะในการตรวจร่างกายและวัดขนาดนะครับ
โดยจะมีคณะกรรมการแพทย์เป็นผู้ตรวจร่างกายและวินิจฉัย
โดยตามหลักเกณฑ์นั้นหากคณะกรรมการแพทย์วินิจฉัยว่า
บุคคลนั้นมีสภาพร่างกายและจิตใจเป็นหญิงจริง
จะถูกจัดให้อยู่ในคนจำพวกที่สองคือภาวะเพศสภาพไม่ตรงกับเพศกำเนิด
ตามพรบรับราชการทหารพศสองสี่
ซึ่งหลักสำคัญที่จะพิจารณาประกอบด้วยสามอย่างนะฮะ
หนึ่งก็คือทำการแปลงเพศแล้วอันนี้แน่นอน
เขาจะมีคณะกรรมการแพทย์ตรวจนะว่าคุณแปลงเพศจริง
สองมีสภาพเป็นเพศหญิงแต่ยังไม่แปลงเพศ
อันนี้ต้องดูจิตใจแล้วล่ะ
หรือว่ามีสภาพเป็นเพศหญิงก็ต้องไปดูแล
อาจจะมีทำหน้าอกแต่ยังไม่ได้แปลงเพศอะไรแบบนี้

แล้วก็สาม มีหนังสือรับรองจากแพทย์ทางจิตเวช
หลังทำการวินิจฉัยโดยกองทัพ
จะไม่คัดคนประเภทนี้ไว้รับราชการทหาร
ดังนั้นถ้าตัวคุณเป็นชาย

แต่คุณเป็นชายรักชายก็ต้องมีใบรับรองแพทย์จิตเวทไงถูกไหม

หรือว่าต้องให้ทางคณะกรรมการเขาไปตรวจดู

เหมือนอย่างคนที่ใส่ชุดซิลิโคนไป

ใช่ ใช่ ยังไงเขาดูเขาก็ต้องรู้ว่าอันนี้มันชุด
แต่ดูจิตใจแล้วดูอะไรต่างนานาแล้ว